มาดูที่เรื่องของนักมวยกันบ้าง
ก่อนหน้านี้เช้าสดใสนะคะนำเสนอกันตลอดเลย

ใช่ค่ะรายล่าสุดนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
เป็นสาวน้อยหน้าตาดีทีเดียวเลยนะคะ

ภายใต้ชื่อว่าค่ายเพชรต้นพึ่งค่ะ
ไปดูลีลาของเธอกันก่อนค่ะ
โอ้โหนักมวยสายแบ๊วนี่นะ
หน้าตาน่ารักกระแตอาสยามคนต่อไปหรือเปล่านะคะ
น้องคนนี้นะคะแต่ชอบคู่ซ้อมมากเลย

นี่คือลีลาลงนวมซ้อมบนเวทีของน้องนุ่น
หรือว่านางสาวรุ่งจิราเขตรักษาอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ

เพราะว่าใช้เวลาฝึกหัดมวยที่ค่ายเพชรต้นพึ่งแห่งนี้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
แต่สามารถโชว์พรสวรรค์ได้อย่างน่าทึ่งมากนะครับ

ผมหน้าม้าผมยาวเลยสาวหวานเลย
ใช่ค่ะทำให้เธอเป็นที่รักของทุกคนในค่าย

จีนกลางอังกฤษเวียดนามแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ

สาวสวยหน้าหวานแบบนี้ผมหน้าม้าผมยาว

น้องนุ่นบอกว่าครอบครัวพ่อแม่แยกทางกันตอนจบปวสนะคะ
ที่โรงเรียนพาณิชย์ก็เลยไปศึกษาต่อที่ราชพัฒน์เชียงราย
แต่ว่าเรียนได้แค่เทอมเดียวต้องหยุดเรียน

ด้วยเหตุผลบางประการก็ออกมาหางานทำ

ชักชวนให้มาฝึกมวยเพื่อหารายได้

ตอนนี้ก็อยากลองดู
ก่อนค่ะ ถ้าไปได้ดีก็อาจจะอยู่วงการมวย
แต่พูดถึงว่าการซ้อมมวยหรืออะไรเนี่ยมันหนักแล้วต้องเจ็บตัวเงี้ยเราเราเราคิดยังไงบ้าง
ก็ คิดอยู่นิดนึงแต่เราชอบก็สู้ค่ะ
คือยอมเจ็บ ยอมเหนื่อย ยอมทน แต่เกิด กับรายได้ที่เราได้มาเราจะไปทำอะไรต่อ ก็
อาจจะไปศึกษาต่อแล้วก็ให้แม่ใช้บ้าง
เจ็บตัวได้แต่อยากเก็บเงินไปเรียนต่อแล้วก็บางส่วนก็จะแบ่งคุณแม่ด้วยนะคะ
ร้อยตรีองค์อาจศรีธราค่ะเป็นหัวหน้าค่ายมวยบอกว่าน้องนุ่นนี่เป็นเด็กเรียบร้อย
หน้าตาถือว่าอยู่ในขั้นน่ารักเลยแหละและที่สำคัญรักมวยไทย
เท่าที่ดูการฝึกซ้อมถือว่าเรียนรู้ได้เร็วแล้วก็ลีลานั้นดีกว่านักมวยรุ่นพี่หลายคนด้วยนะหนึ่งเดือนนะคะ
ค่ายสรุปมาว่าอย่างนี้คิดว่าคงจะให้ลองขึ้นเวทีจริง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ

เชื่อว่าอนาคตน้องนุ่นในอาชีพนักมวยหญิงไปได้ไกลแน่นอนนะคะ
ใครที่ดูข่าวนี้แล้วและอยากไปดูฝีมือน้องนุ่นกันหน่อยนะคะ
ค่ายเพชรต้นพึ่ง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้
เวทีประตูท่าแพรเชียงใหม่

ฟิตทันไหมอีกเวลาไม่กี่วันเนี่ยฟิต

ถามว่าทันไหมทันแต่ฟิตไม่ทัน
ความฟิตเนี่ยไม่ทัน
แต่ไปทันไหมทันนั่งเครื่องไปวันเดียว